หน้าเรื่องของน้องแพรวาเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบที่สุราชธานีเมื่อวานนี้
ที่ว่ากันว่าน้องเนี่ยโอ้โหมีเลือดออกตามตัวเนี่ยเต็มไปหมด
ใช่ไหมฮะนี่ฮะเช็ดเลือดออกไม่มีแผลนะ
ไม่มีแผลนะฮะเมื่อวานผู้สื่อข่าวเราไปคุยกับน้องเนี่ย
ระหว่างคุยคุยอยู่อันนี้ที่ปากก็มี จะมีคลิปที่คุยกันอยู่แล้วเลือดออกที่ฝ่ามือเลย
ใช่ค่ะ อ่าน้องก็เช็ดเลือดที่ฝ่ามือเลย แผลไม่มีนะครับ
น้องแพรวาอายุเจ็ดขวบอยู่ที่สุราชธานีนะครับทุกผู้ชมครับ
ออกที่เล็บที่ฝ่ามือที่โพรงจมูกนะคุณแม่บอกว่าบางทีปัสสาวะยังมีเลือดออกมาก็มี
พาไปหานี่นี่ต้องดูอันนี้นะฮะ นี่กำลังคุยกับผู้สื่อข่าวของเราอยู่เนี่ยเลือดออกมานี่ฮะ
น้องหยิบกระดาษมาเช็ดให้ดูเลยนะครับ

เลือดมาจากไหนเนี่ยฮะ
คือคุณแม่บอกว่าครั้งแรกเนี่ยพาลูกสาวไปหาหมอ
หมอก็วินิจฉัยว่าเป็นนี่นี่ตอนเช็ดเลือดเห็นไหมไม่มีเลย
ไม่มีแผลไม่เจ็บด้วยแล้วเลือดออกมาได้ยังไง
ใช่ มันออกมายังไง เหงื่อเป็นเลือดหรืออะไรยังไง
คุณแม่บอกว่า เหตุการณ์เนี่ย มันเริ่มมาจากพาลูกสาวเนี่ยไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เมื่อหนึ่งเมษายนก่อน
แล้วพอเจ็ดเมษายนก็เริ่มมีเลือดออกตามส่วนต่างของร่างกายแล้ว
ยิ่งกลางคืนเนี่ยยิ่งหนักนะจนแปดเมษายนพาไปหาหมอ
หมอวินิจฉัยว่าเป็นฤทธิ์สีดวงโพรงจมูก อ่าก็
แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหมอก็เจาะเลือดนะเจาะเลือดเอาปัสสาวะไปตรวจ
บอกว่าผลเลือดก็ปกติ ก็เลยสันนิษฐานว่า
สงสัยจะเป็นโรคภาวะเหงื่อออกเป็นเลือดหรือเปล่าอืมอ่า
อันนี้ยังต้องรอการไปตรวจอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ
แต่วันนี้เนี่ยคุณแม่ของน้องแพรวาตัดสินใจนะฮะ
พาลูกสาวจากสุราชธานี ไปหาหมอปลามือปราบสัมภเวสี
นี่ฮะ เดี๋ยวจะมีเหตุผลว่าทำไมคุณแม่เนี่ยถึงต้องพามาหาหมอปลา

นี่หมอปลาก็เลยฟังเรื่องราวต่างเสร็จแล้วเนี่ยก็ก็เลยลองดูหน่อยแล้ว

เราก็ถามหมอว่าแล้วที่มันออกตามผิวหนังน้องเนี่ยก็
คืออะไรเขาก็เลยให้เจาะเลือดอะค่ะ
แล้วก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็คือไปฟังผลเลือด

แล้วก็แม่ก็เลยเอารูปนี้ให้น้องให้หมอดูอีกว่าเนี่ย
น้องยังออกอีกเลือดออกเป็นแบบนี้
เขาก็เลยปรึกษากับแพทย์แล้วก็บอกว่า
น้องน่าจะเป็นโรคเหงื่อออกเป็นเลือดค่ะ
แล้วก็เขาก็เลยนัดหมอผิวหนัง
แล้วก็ให้เป็นยาวิตามินมากิน

วันนี้มาหาหมอปลาตอนที่นั่งรถตู้มาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือคุณแม่ก็นำคลิปวีดีโอให้กับผู้สื่อข่าวดู

มีเลือดออกที่หลังมือของน้องแพรวา
แต่มันมีฟองสีขาวคล้ายกับน้ำลายเนี่ย

พอมาเจอหมอปลานะครับทุกผู้ชมครับ
หมอปลาก็ให้ทั้งคุณแม่แล้วก็น้องแพรวาเนี่ยลองดู

แล้วให้แม่ยืดขาแบบผ่อนคลาย
หมอปลาก็ลองถามตามวิธีการของหมอปลานะว่า
เป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้าง

หมอปลาก็จับนี่จับหัวน้องแพรวา

แล้วก็ถามแม่ว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นล่ะ

ทำไมถึงไปคิดว่าจะมีเรื่องทางศัยศาสตร์

ก็เนื่องจากเพื่อนที่ทำงานมาทักว่า
ให้รีบเอาลูกสาวเนี่ยไปหาหมอเร็วนะ
อาการไม่ดีแล้ว ไม่น่าไปลงกับเด็กเลย
ตรงนี้นี่แหละคุณแม่น้องแพรวาบอก
เพื่อนที่ทำงานบอกไม่น่าไปลงกับเด็กเลย
ก็เลยเป็นปริศนาคาใจแม่ว่า

หมอปลาก็เล่าให้กับคุณแม่น้องแพรวาฟังนะครับ

มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่จันทบุรี

จะเป็นช่วงที่กำลังใส่เสื้อผ้า

จะมีเลือดออกตามร่างกาย
พอหาสาเหตุก็เจอว่าอ๋อ
สุดท้ายคือเด็กเครียดนะ

ส่วนน้องแพรวาเนี่ยหมอปลาจะว่ายังไงนะฮะ

มันแปลกไหมล่ะคือมันไอ้สิ่งที่

มันไม่ได้โดน มัน

ไม่มีเรื่องทางศัยศาสตร์อะไรทั้งสิ้นนะฮะ ค่ะ
หมอหมูท่านก็มาด้วยนะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรสักจรัสชัยศรีนะครับ
เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ของมศวนะฮะ
คือหมอหมูเนี่ยบอกว่าเคยศึกษาข้อมูลทางการแพทย์จากต่างประเทศเนี่ยมันมีลักษณะแบบนี้อยู่สองกรณี
คนหนึ่งเป็นผู้หญิงชาวอินเดียอายุ๒๕อีกคนนึงเป็นเด็กชายนะอายุ๑๓
อาการเหมือนกับน้องแพรวาเลยคือเด็กผู้ชายคนนี้มีอาการ ได้มีการทดลองการรักษา
ด้วยการให้ยารักษาอาการโรคหัวใจ พอรักษาไปแล้วเนี่ยอาการเด็กดีขึ้นนะครับ แพทย์ลงความเห็นว่าเกิดจากความเครียดนะ
ภาวะของความเครียด แล้วก็ไปส่งผลทำให้เส้นเลือดฝอยเนี่ยมันแตก แล้วมันก็ไหลออกมา
ทีนี้พอย้อนมาที่น้องแพรวาเนี่ยหมอหมูบอกว่าตอนนี้มันยังสาเหตุหาสาเหตุไม่ได้
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปตรวจสอบเพิ่มเรื่องของฮอร์โมนเพศอย่างละเอียด
รวมถึงไปดูเรื่องของสภาวะจิตใจของเด็กด้วยมันอาจจะเป็นส่วนเกี่ยวข้องทำให้มีเลือดเนี่ยออกตามร่างกายหรือเปล่า ประกอบไปด้วยว่าในขณะที่เส้นเลือดก็ยังไม่ได้แข็งแรงมากประกอบกับจะมีเรื่องของฮอร์โมน ที่เกี่ยวข้องกับประจำเดือนหรือเปล่า ที่มาก่อนวัยอันควรหรือแม้กระทั่งเรื่องของความเครียด ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำ
การอธิบายแบบวิทยาศาสตร์ อ่าเราก็ถามเพิ่มด้วยนะฮะ เอาทางคุณหมอทางผิวหนังเลยนะ ค่ะ
เพื่อเป็นการช่วยน้องแพรวานะครับเราคุยกับนายแพทย์นัทพลธรรมสกุลสุรินะครับ
ท่านเป็นกุมารแพทย์โรคผิวหนังของโรงพยาบาลพญาไทยศรีรชานะครับ
คุณหมอบอกว่าอย่างนี้ฮะบอกว่าโรคนี้เนี่ยมันเจอค่อนข้างน้อยมากนะ
พบได้หนึ่งในสิบล้านคนนะฮะ ส่วนสาเหตุของการเกิดโรคยังไม่มีข้อมูลยืนยันชัดเจน
แต่จากข้อสันนิษฐานคาดว่าน่าจะเกิดจากความผิดปกติของเส้นเลือดฝอย
ที่มันอยู่ใกล้กับต่อมเหงื่อของผิวหนัง หรืออาจจะเกิดจากความผิดปกติด้านฮอร์โมน
หรือว่าความเครียดก็ได้คุณหมอนัทพลบอกว่าส่วนใหญ่โรคนี้เนี่ย
มันจะเป็นชั่วคราวเดี๋ยวมันจะหายไปเอง
ที่หายเองนะฮะ คือเป็นเป็นชั่วคราวแล้วก็หายไปได้เอง
แต่ว่าถ้าในบางรายที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับความเครียด
หรือว่าความวิตกกังวลเนี่ยก็อาจจะเป็นกลับมาได้อีก
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือว่าก็จะมีการรักษาด้วยการให้ยา คลายเครียดคลายวิตกกังวลอาการเขาก็จะดีขึ้นนะฮะ คุณแม่ก็เลยบอกว่า
อย่างนั้นก็ส่วนหนึ่งก็คือทางศัยศาสตร์ก็สบายใจแล้วหมอปลาบอกไม่มีหรอก ศัยส่งศัยศาสตร์อะไรก็เป็นทางวิทยาศาสตร์แล้วเดี๋ยวจะพาลูกสาวเนี่ยไปตรวจเรื่องของสภาพจิตใจเพิ่มเติมด้วย นอกจากเรื่องของการตรวจเลือดตรวจฮอร์โมนอะไรพวกนี้
คือบางทีพอเครียดแล้วภาวะมันอาจจะมีเรื่องเส้นเลือดฝอยแล้วไปอยู่ใกล้ต่อมเหงื่อ
แล้วพอมันแตกมันก็เลือดมันก็ออกมาทางต่อมเหงื่อ
พอเช็ดไปมันก็ไม่เห็นบาดแผลไง มันออกมาตรงนั้นอะไรประมาณอย่างนั้น
แต่ว่าเป็นใครใครก็ตกใจอยู่ดีเลือดไหลออกมาได้ยังไงนะ